เกมวันศุกร์ลงแข่งขันเพียงคู่เดียว ทางด้าน บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ
เปิดบ้านรับการมาเยือนของลำพูนวอริเออร์ส
บีจีเตะมาสองนัดนะครับไม่ชนะใครมีแต้มเดียว
ส่วนลำพูนสี่นัดก็มีหนึ่งแต้ม
ลมนะครับ บีจีเฉือน หนึ่งศูนย์นะครับ คว้าชัยเกม แรกของฤดูกาลมีสี่ แต้มจาก สามนัดอยู่อันดับเก้าส่วนลำพูนนั้นยังไม่ชนะใครนะครับห้านัดมีแค่ แต้มเดียวเท่านั้น ขณะที่ไทยลีกวันนี้นะครับมีแข่งขันหลายคู่เลย ยกมา ตรงนี้เนี่ยโอ้โห เกี่ยว โล่งๆแบบนี้นี่ มีส่วนกับการ ให้ทาง
คู่น่าสนใจก็เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับการท่าเรือ เอฟ ซี
เล่นในบ้านพบกับทางขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับการท่าเรือเพิ่งเตะไป
สองนัดมีสี่แต้มสัปดาห์ก่อนแข่งกับโปลิสเทโรนะครับ
แข่งไปเพียงสามสิบเก้านาทีก็ต้อง ยุติเกมลงเพราะว่าฝนตกนะครับ
ส่วนขอนแก่นสี่นัดสี่แต้มครับเพิ่งชนะเกมแรกนัดที่แล้ว
เฉือนชนะลำปาง เอฟ ซี หนึ่งต่อศูนย์ ความพร้อมเกมนี้ทางเจ้าบ้านท่าเรือนะครับ
ได้แฮมินตันซัวเลสดีกีดาวซันโวไทยลีกที่พ้นโทษแบนกลับมานะครับ
ก็จะลงเล่นกับทางด้านดาวรุ่งนะครับธีรศักดิ์เผยพิมาย
แดนกลางก็เซอร์คิโอโซเลสนะครับส่วนขอนแก่นนั้นแนวรุกก็มี
สันเมโลนำทัพนะครับแล้วก็จักริดภาละพล
ย้ำโปรแกรมกันวันนี้นะครับ สามคู่ด้วยกันเวลา สิบแปดนาฬิกา
ชมบุรี เอฟ ซี พบกับ พี ที ประจวบนะครับแล้วก็เวลาหกโมงครึ่ง
นครราชสีมาพบหนองบัวพิชยะนะครับแล้วก็เวลา สิบเก้านาฬิกาการท่าเรือ
พบกับขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ